ตำรวจชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ก็ได้เข้าสอบปากคำแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก่อนที่จะพบหลักฐานใหม่ที่เชื่อได้ว่านายธวัชชัยถูกผู้อื่นทำให้ตาย
พร้อมกับเตรียมที่จะขยายผลหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีนะครับ
หลังเข้าสอบปากคำพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรกุล
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ทีมแพทย์ที่ผ่าชนสูตร
นายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ระบุว่าผลการสอบปากคำสอดคล้องกับรายงานผลชนะสูตรศพ

ก่อนหน้านี้รวมถึงกรณีตับแตกก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
และซี่โครงหักซึ่งยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้
ขณะเดียวกันยอมรับนะครับว่าจากการรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมด
ทำให้เชื่อได้ว่านายธวัชชัยอาจจะถูกผู้อื่นทำให้เสียชีวิต
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีจะสอบสวนขยายผล

และในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะเชิญแพทย์เอ็กซาเรย์รังสี
และแพทย์ที่ดูแลการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัชระก็ได้โพสต์ข้อความ
ในสังคมโซเชียลยืนยันนะครับว่าตลอดช่วงเวลาที่นายธวัชชัยอยู่ในหน่วยอภิบาลผู้ป่วยวิกฤต
ไม่มีเหตุการณ์ใดที่แสดงให้เห็นถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อตับ
และในเวลา สองนาฬิกายี่สิบ นาทีทีมแพทย์ก็ได้เอ็กซเรย์
ก็ไม่พบว่ามีซี่โครงหักแต่อย่างใดครับ